สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะสุดสัปดาห์นี้ถ้าใครมีแผนจะไปเที่ยวทะเลหยุดฟังพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีสักครู่แล้วคุณอาจจะเปลี่ยนใจค่ะเพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันนะคะมีฝนตกหนักค่ะเกิดจากอะไรคะตัวการสำคัญ
ในครั้งนี้คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่พัดปกคลุมบริเวณตอนกลางของอ่าวเบงกอลนะคะส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกกระจายทั่วทั้งประเทศนะคะเน้นตกในภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะซึ่งถ้าบริเวณไหนเนี่ยมีฝนตกหนักนะคะคลื่นอาจจะสูงกว่าสามเมตรค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวเรือ
ความระมัดระวังในการเดินเรือด้วยค่ะ ในขณะที่ทั่วโลกค่ะวันนี้นะคะ คืนนี้เลยค่ะคุณผู้ชมจะเฝ้าชมนะคะ ปรากฏการณ์จันทรุปราคาแบบเงามัวค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ไปยังเงามัวของโลกนะคะ เราจะยังสังเกตเห็นดวงจันทร์กลมโตอยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าแสงจันทร์เนี่ยจะลดน้อยลงมัวมัวนั่นเองค่ะ ประเทศไทยสามารถสังเกตปรากฏการณ์ในครั้งนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชม และนี่คือรู้ก่อนร้อน
หนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ